เวนต์คุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวจะพามาขยับอัปเดตข่าวข่าวของพี่หนึ่งจักรวาล
ก่อนหน้านี้จำได้ไหมคะที่มีข่าวเกี่ยวกับดราม่าเรื่องลูกสาวเนี่ย

นักข่าวก็ไปรอเนี่ยคุณผู้ชมก็คือพี่หนึ่งจักรวาลไปร่วมงานคอนเสิร์ตตามภาพที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
พอพี่หนึ่งเนี่ยขึ้นบนเวทีคอนเสิร์ตนะคะแล้วก็ดีดเปียโนเนี่ยโชว์แบบนี้เลยนะคะ
เป็นคอนเสิร์ตเพื่อพ่อที่เรารักนั่นเองค่ะ
พอดิดเปียโนสักพักนักข่าวก็รอสัมภาษณ์อยู่
สักพักพี่หนึ่งก็กลับเลยนะคะ
สรุปเลยก็คือว่าพี่หนึ่งปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ใดนะคะ
ก็ต้องรอกันนะคะว่าตอนไหนพี่หนึ่งจะพร้อมออกมาพูดนะคะ
งานเดียวกันคุณผู้ชมเจอนักร้องลูกทุ่งคนนี้นะคะ
พี่บ่าววีอาสยาม นี่ก็เป็นข่าวตกอกตกใจเหมือนกันค่ะ ค่ะ
จำได้ไหมข่าวของพี่เอกชัยคือเมื่อวานนี้เอง
ที่แกโพสต์นะคะว่ามีเรื่องราวของน้ำท่วมบ้านที่จังหวัดพัทธลุงคุณผู้ชม
เดี๋ยวได้ดูคลิปกันนะคะเพราะว่าพี่เอกชัยโพสต์โตตกใจเหมือนกันนะคะ
คือสภาพยับเยินเลยคือกลางดึกอะแล้วน้ำป่ามันไหลท่วมลงมาแล้วคือท่วมท่วมบ้านอะ
หลากมาเร็วมากหนีกันไม่ทัน
พี่เอกชัยบอกว่านี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ตกใจมาก
เจอพี่บ่าวีพี่บ่าวีบอกว่าจริงแจ๊คบ้านพี่ติดกับบ้านพี่เอกชัยเลย
อยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์นะคะคุณผู้ชมแล้วก็คือมันอยู่คนละฝั่งกัน
แล้วปรากฏว่าน้ำท่วมหนักมากแต่ของพี่บ่าเวียคือมันหนักค่ะ
ขนาดที่ว่าญาติซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงน่ะเสียชีวิตเลยเพราะว่าน้ำมันมาเร็วมาก ตอนวัน ตีสาม ใช่นะคะคือเรื่องราวจะเป็นยังไงอะไปฟัง โอ้ เขาหนีไม่ทันใช่ไหม

พ่อโทรมาตีสามว่าตื่นเช้ามาพ่อโทรมาทำไมตีสามใจไม่ดีในรอบสามสี่สิบปีเลยลูกมันมาแบบ เอากันไม่ทันอะ แล้วมันมาจากไหนอะพี่
คือน้ำมันน่าจะขังอยู่บนภูเขาเวลามันตกหลายวัน
แล้วที่บ้านเนี่ยก็ใกล้บ้านเลยเสียชีวิตคนหนึ่งเพราะว่าแกเป็นผู้ป่วยติดเตียง
มันย้ายออกมาไม่ได้นะมันท่วมสงสารแกมากเลย
ชื่อลุงวีด้วยน้าผมเองชื่อวีด้วยครับ
ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวใต้นะคะทุกท่านเลย
อัปเดตล่าสุดพี่เอกชัยบอกว่าเมื่อเช้าน้ำลดแล้วนะคะ
แต่ว่าความเสียหายก็เกิดขึ้นมากมายจริงนะคะ